ตัวอะไรอะไปดูเรื่องนี้ดีกว่าคุณค่ะ
เรื่องของพิธีกรรมโบราณของชาวใต้
เขามีคนที่แบบว่าเลื่อมสายศรัทธาในมโนรา
และนี่คือพิธีกรรมรับสืบสืบทอดมโนราที่จังหวัดสงขลาค่ะ
เป็นพิธีกรรมโบราณนะที่คุณผู้ชมเห็นที่ดูอยู่เนี่ยนะคะ
เขาเรียกกันว่าพิธีรับสืบทอดมโนรา
นี่มีท่าทางไร่รำเห็นไหมสวยงามอ่อนช้อยนะคะ
หรือชื่ออย่างเป็นทางการ
เขาเรียกกันว่าตั้งหิ้งครูหมอโนรานั่น

เพื่อรับลูกหลานเชื้อสายมโนรา
ให้สามารถมานับถือมโนราได้เต็มตัว
ซึ่งเหตุผลที่เขาต้องทำพิธีกรรมเหล่านี้นะ
เพื่อให้ครูหมอโนราและบรรพบรุษมโนราเนี่ยนะคะ
เข้าถึงและรับทราบก่อนว่าจะมีคนมารับช่วงต่อ
และนี่คือลูกหลานที่จะต้องการเข้าสู่เชื้อสายมโนรานะ
อย่างคนคนนี้เขาก็เพิ่งจะหันมานับถือมโนราเป็นครั้งแรก
เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นับถือ
ก็เลยไม่ได้รับช่วงต่อจากคุณพ่อมาอีกทีนึง
แต่มโนราจากพ่อของเธอเนี่ย
ก็ให้สิ่งดีกับครอบครัวมาตลอด
เธอก็เลยเชื่อเลื่อมใสสัทธา
และตัดสินใจว่าจะมารับช่วงมโนราต่อจากพ่อ
ซึ่งคุณต้องดูในช่วงที่ทำพิธี
เกิดอาการองค์พ่อปู่มโนราลง
อย่างที่เราเห็นกันนะคุณผู้ชม
ก็อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของใครของมันเนาะ
ครูหมอโนราเนี่ยนะคะจะเป็นผู้ที่ตั้งหิ้งครูหมอโนรา
จะนำเครื่องบูชาต่างนานามาทำพิธีสืบรับ
จากนั้นก็จะมีการรำเมื่อกี้ที่เห็นไร่รำไป
เป็นการรำถวายเพื่อบูชาแก่ครูหมอโนรา

ที่เราเห็นส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงหมอโนรา

แต่นี่เหมือนทำในบ้าน เออเหมือนที่เหมือนทำในบ้าน
เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยบ้างอะไรต่างแบบนี้นะคะ
เขาก็เริ่มทำพิธีแล้วก็นี่เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวใต้ที่สืบทอดกันมานะคะ

คุณพลอยแพรไพรินค่ะขอบคุณค่ะ